เรายังมีพระเอกหมอลำอีกหนึ่งท่าน

คุณผู้ชมกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะฮักเจ้าอีหลีค่ะ
เรื่องนี้นะคะหน้าหล่อปานี

แต่ไม่เป็นไรบอกว่าเอ้ยดีใจค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่จะได้พัฒนาตัวเองค่ะ

ก็คือแม่ยกแฟนคลับก็เชียร์กันได้ค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของหนุ่มท็อปนารากร

เป็นหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของผมเลย
ที่ได้มีโอกาสได้เล่นจริงจังแบบนี้ครับ

ก็สิว่าตัวจักหน่อยหนึงในเรื่องนะครับ
แล้วมันตรงกับโตจริงอยู่ป่ะคะ?
ตรงครับผมตัวจริงตาสั่งนาสั่งกว่านะ

เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นลุคหล่อใช่ไหมคะ

ท็อปนารากรก็แต่งหญิง

คือร้องเสร็จปุ๊บออกมาเจอกับเต้ายองเขินกันเองร้องเสร็จลงจากเวที สวยอยู่นะพอแต่ง
จริง คือต้องบอกว่าพวงมาลัยแบบท่วมเลย จริงอะเห็นไหมมีขนตาแน่นกว่าฉันอีกอะ
ไหลด้วยนะคะคุณผู้ชมไปฟังความรู้สึกหน่อยค่ะ
ท็อปนารากรในลุคหญิงค่ะ

สองพี่น้องอยู่ห้องเดียวกันบ่กล้าย่างออกจากห้อง

บอกกายยางออกจากห้องอายเจ้าของ
ก็คือไม่กล้าก้าวเท้าออกจากห้องอายตัวเอง
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเชอรี่เป็นคนใต้
ด้วยความที่ข่าวเรานำเสนอ
แต่ว่าเราก็นำเสนอข่าวแบบเพลงใต้นะ ภาคแหละ

ของใครหรออะไรเงี้ยเจ้าของก็คือโต โตเฮาเองคือเจ้าของ ย่างย่างแปลว่า walk แปลว่าเดิน เออย่างออกมาก็คือ walk ออกมาเดินออกมาเห็น ไหม ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเอง อ๋ออ๋อ อ๋อคือเป็นจังสั้นเนาะ แปลว่า เออ เออ เอออันนี้เป็นอีสานอินเตอร์เออนะคะต้อนรับเขยฝรั่งด้วยนะจ๊ะพี่แจ๊ค อุ๊ย